ต่อไปครับไม่รู้เป็นอะไรมีคนอยู่จำพวกหนึ่ง
เห็นหัวไม่ดำสีทองหน่อยไม่ได้
มันจะต้องไปขึ้นราคาเขาไปโขกราคาเขา

กูก็ไม่ยอมกูก็คนไทยปะมึงจะมาโกงค่าวินไม่ได้อะ ก็คนละคันมึงเอาคิดเท่าไหร่เอาให้มึงเท่าไหร่ มันมันไม่ใช่คนละแปดสิบ เออคนละหกสิบโอเค คันเดียวหกสิบโอ
แต่เมื่อกี้พี่บอกว่าแปดสิบ

แล้วมึงเป็นใคร
เจอสาวใจเด็ดเขาให้สิครับ
ด่ามาด่ากลับไม่โกงนะฮะ

ผู้หญิงคนนี้เข้ามากับเพื่อนชาวต่างชาติสิครับ

โกงกันแบบนี้มันยอมไม่ได้อะ

ผู้โดยสารคนนี้ผู้หญิงเนี่ย
เขามากับผู้ชายชาวต่างชาติเป็นเพื่อนกันนะ
เรียกวินสองคันให้ไปส่งที่ห้องพัก

พอไปถึงที่หมายวินกับเรียกค่าโดยสารเกินราคาที่เคยนั่ง

ถ้าเป็นคนไทยนั่งปกตินะ

แต่พี่วินคนนี้พอเห็นมีชาวต่างชาติมา
อ้าวคุณค่าโดยสารแปดสิบบาท
อ้าวทำไมมันเพิ่มเป็นเท่าตัวได้ยังไง
เอาทำไมคนไทยปกติสี่สิบแล้วจะมาเรียกต่างชาติแปดสิบได้ยังไง
กราคาซึ่งหน้าแบบนี้แถมยังออกลูกแบบนักเลงนะ
พยายามจะด่าเสียงดังข่มขึ้นมึงขึ้นกูอะไรแบบนี้
แต่เธอคนนี้ไม่ยอมง่ายด่ามาด่ากลับนะครับ
ก็มีการโต้เถียงกันที่เราเห็นในคลิปมีคนเขาถ่ายอยู่
เหมือนจะบนอาคารอะไรสักอย่างบนหอพักเนี่ยนะฮะ
ขณะที่ผู้หญิงคนนี้โตเถียงกันกับวินคนนี้
ก็โตเถียงกันไปนานพอสมควรครับ
บางช่วงผู้ชายคนนี้ทำท่าเหมือนจะเงื้อมือตบเธอด้วยนะ
มีเพื่อนชาวต่างชาติที่ไปด้วยก็ไปขวางเอาไว้

สุดท้ายตกลงกันแบบถอยคนละก้าว
เอาอย่างนี้ละกันสองคนคนละหกสิบแล้วกันเป็นร้อยยี่สิบโอเคไหม

คนมันเท่าไหร่อะมันก็๑หกสิบใช่ไหม
ก็เลยเหลือคนละหกสิบบาทแล้วกันเป็นร้อยยี่สิบแล้วกัน
สุดท้ายก็ยอมแล้วก็แยกย้ายกันไปคนละครึ่งทาง
มันก็แพงอยู่ดีนะจากเดิมมันสี่สิบนะ
ไม่เดี๋ยวพี่สงสัยเมืองพัทยาเขายังมี
กันเองเขาไม่มีป้ายติดแบบในกรุงเทพบอกว่าไปไหนเท่าไหร่ไปไหนเท่าไหร่อะไร ยังจะมาเหมากันอีกนะแบบนี้นะ มันไม่ถูกต้องหรอกครับ อ่าแล้วก็กรมขนส่งด้วยอ่าแจ้งไปเลยนะฮะทีนี้คนถ่ายคลิปเนี่ยเอาไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะฮะ ชื่อว่าพัทยาทอง ค่ะ ฟ้องสสบคเลย

ที่พี่เบิร์ตบอกว่าเห็นสีผมมันทองก็จะไปโขกราคาเขาแบบนี้
แล้วตอนนี้พัทยาเองมันก็เงียบ

อะไรที่พอเอาได้ก็เอาไปก่อนนะ
อย่าไปโขกอะไรกันมากมายขนาดนั้นนะ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องของวินที่ไปเก็บค่าโดยสารแพงแบบนี้นะครับ
เมื่อกี้ที่ฉันบอกว่าฟ้องสอบคอเลย

ต้องสคบ เออนะฮะ